ใช่ค่ะราคาประหยัดมากเลยนะคะบางจุดนี้พี่บุ๊คไม่ถึงสิบนาทีเกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย เพราะฉะนั้นมาไล่เรียงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
นี่ค่ะตรงนี้แหละค่ะเป็นร้านจำหน่ายสินค้าขององค์การเพศรัชกรรมนะคะ ครับ
นี่คุณโอ้โหแถวอะไรเยอะขนาดนี้
แค่จุดแรกก็โอ้โหถล่มทลายแบบนี้นะคะ
ปรากฏว่าประชาชนมาต่อคิวกันเยอะเลยนะคะ
เดี๋ยวจะบอกตอนท้ายนะคะเอาดูบรรยากาศจุดแรกก่อน
ตรงนี้ก็คือศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
เปิดขายในราคาชุดละ สามสิบห้า บาทนะคะ
คือคุณผู้ชมใจเย็นนะคะเพราะมีทั้งหมดเนี่ยสามล้านชุด
ล้านชุดรวมออนไลน์แล้วด้วยนะคะ
นี่ค่ะทำให้รอปภตรงจุดนี้ต้องคอยมาดูจัดระเบียบ
บอกว่าต้องเว้นระยะห่างนะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
สาขานี้ค่ะคุณผู้ชมได้รับสินค้าประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย กล่องนะคะ
เพื่อจำหน่ายในวันแรกซึ่งปรากฏว่าบรรยากาศคึกคักนะคะ
แล้วเวลาขายเนี่ยเขาขายถ้าเกิดว่ายกกล่องเนี่ย
ราคากล่องละเจ็ดร้อยบาทในหนึ่งกล่องใหญ่เจ็ดร้อยบาทเนี่ย
แล้วจำกัดจำนวนในการซื้อนะหนึ่งคนซื้อได้เพียงหนึ่งกล่องเท่านั้น
ซึ่งจะจำหน่ายจนกว่าของจะหมดแหมไม่ต้องรอของหมด ครับ
ลูกค้าก็แย่งกันเลยนะคะ แป๊บเดียวหมดฮะที่นี่ฮะ
จุดที่สองที่จะพาไปดูบรรยากาศค่ะ
สาขาราชเทวีตรงข้ามกับโรงพยาบาลรามาธิบดีนี่ก็ไม่แพ้กัน
ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ
เปิดขายวันละ หนึ่งพัน กล่อง ตรงนี้เนี่ยจะได้รับสูงสุดก็คือ สองหมื่น ชุดนะคะ ครับ
เปิดขายตั้งแต่แปดโมงเช้าขายหมดอันรวดเร็วมาก
โมงนิดก็หมดแล้วนะคะ
คนที่เดินทางมาต่างบอกว่าช่วงที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด๑๙
โดยเฉพาะสายพันธุมิครอนทำให้ต้องกลับมาเฝ้าระวังตัวเอง

อีกทั้งที่ทำงานก็มีกำหนดให้ต้องตรวจเชื้อทุกสัปดาห์
พอมาเจอของที่ชุดละ สามสิบห้า บาทค่อนข้างราคาย่อมเยาว์
แน่นอนนะคะว่าคนก็ให้ความสนใจนะคะก็เลยเดินทางมาตั้งแต่เช้า
มารอรับบัตรคิวซื้อชุดตรวจขององค์การเพศรัชกรรม
คุณผู้ชมเรามีเสียงสัมภาษณ์ของประชาชนให้ฟังด้วยนะคะ
ซื้อเอาไว้เผื่อฉุกเฉินถ้าเรา ไปอยู่ในที่กลุ่มเสี่ยงโดยนั่น
เรากลับมาเราก็ ควรที่จะตรวจเพราะที่บ้านมีผู้สูงอายุ ค่ะ
ทุกคนควรจะ ป้องกันและดูแลตัวเองเพื่อ ส่วนรวมนะคะ
เพราะว่า เอ่อเราไม่รู้ว่าเรา จะติดเมื่อไหร่นะคะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะนำพาเชื้อเข้าไปสู่กระจายสู่คนในบ้านเมื่อไหร่
ถ้าเราตรวจแล้วเรารู้ตัวเราเอง
เราเราจะได้ กักตัวแล้วไม่ไม่ไม่ไม่เป็นภาหะให้คนในบ้าน
มันเหมือนเป็นอุปกรณ์ประจำบ้านแล้วล่ะตอนนี้
กลายเป็นอาวุธประจำกายของคนไทยไปแล้วนะคะ
ที่เอาไว้ต่อสู้กับโควิดสิบเก้า
และตอนนี้เชื่อว่าผู้ชมแต่ละท่านแยงจมูกเองเป็นแล้ว

เมื่อก่อนไม่กล้าปุ้ยก็ไม่กล้าแต่ตอนนี้ต้องทำ

ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับเพศรัชกรหญิง
สิริกูลเมธีวิรังสรรค์นะคะ
รองผู้อำนวยการองค์การเพศรัชกรรมท่านบอกว่า
จาก สาม ล้านชุดที่จำหน่ายในล็อตแรกนี้แล้วนะคะ
องค์การเพศรัชกรรมยังมีการสั่งซื้อ

คาดว่าต้นสัปดาห์หน้าจะเข้ามาอีกหนึ่งล้านชุด
จะต้องจัดเก็บในสถานที่อุณหภูมิไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียส
รองผอองค์การเพศรัชกรรมตอนนี้ต้องใช้คำว่า
เพราะจะทำให้สินค้าขาดตลาด
ไม่ต้องกังวลนะคะสินค้าจะนำเข้ามาเรื่อย
วันนี้เราจะประเมินอีกทีนะคะว่าแต่ละสาขา

หากมีความต้องการมากกว่า ร้อยกล่องนะคะ
เราก็จะส่งไปจากส่วนกลางไปเพิ่มจากที่สาขาย่อยอะค่ะก็
วันนี้ก็ก็ดีใจที่ดีใจก็คือว่าประชาชนเนี่ย
แสดงว่าเพราะชุดกับชุดตรวจอันนี้เป็นชุดตรวจเพื่อทดสอบด้วยตนเอง
แสดงว่าทุกท่านนะคะตระหนักถึงความสำคัญที่จะร่วมมือกัน
ที่จะทำให้ยับยั้งการแพร่กระจายของไวรัสในช่วงนี้นะคะ
คือตอนนี้ประชาชนตระหนักในความสำคัญนะคะ
ราคาย่อมเยาว์มีเท่าไหร่ก็น่าจะหมดนะคะ
ในกรุงเทพมหานคร แปด จุดมีตรงไหนบ้าง
เผื่อใครบอกว่าอยากจะซื้อจัดหามานะคะจะได้เดินทางไปถูกจุดนะคะ
จุดแรกก็คือสาขาราชเทวีตรงข้ามกับโรงพยาบาลรามาธิบดี
อันนี้ใกล้กับสำนักงานใหญ่ขององค์การเพศรัชกรรมนะคะใช่ค่ะ องค์การเภสัชอยู่ตรงนั้นเลยฮะ
สาขาที่สองก็คือยศเสข้างโรงพยาบาลหัวเฉียว
สาขาที่สามสาขาจรรย์สนิทวงศ์
สาขาที่สี่เทเวศเยื้องกับธนาคารแห่งประเทศไทย
สาขาที่ห้ารังสิตใกล้กับตลาดสี่มุมเมืองนะคะ
สาขาที่ หก กระทรวงสาธารณสุขตึกกรมการแพทย์
สาขาที่เจ็ดสาขาเวชศาสตร์เขตร้อน
แล้วก็แปดก็คือสาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพันศา

ที่จะเดินทางมาซื้อก็คงไม่สะดวก
นะคะไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชม
สามารถรอสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์
ของร้านค้าออนไลน์ขององค์การเพศรัชกรรมได้
สามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคมเป็นต้นไป

ย้ำกันอีกรอบหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
คนสามารถสั่งซื้อได้เพียงหนึ่งกล่องใหญ่
ก็คือยี่สิบ ยี่สิบชุดตรวจนะคะ
ในกล่องก็จะมีราคาเจ็ดร้อยบาท
ชุดตรวจก็จะตกชุดละ สามสิบห้า บาท
ก็เหมือนกันเลยกับที่ขายหน้าร้าน นะคะ ใช่ครับ